อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะครับ

ซึ่งแน่นอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเย็นแบบนี้

ผมมีเรื่องมาเล่ามาบอกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเยอะเลย
วันนี้มีทั้งเรื่องเล่าและมีทั้งคลิปนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสายระทึกสายเสียวสายงงสายว้าว
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันทุกสายเลยนะฮะ
แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยคลิปนี้ก่อน
นี่คราวนี้เป็นสายแว้นซึ่งเพจดังเนี่ยเขาเอาคลิปมาลง
แต่ว่าแฮชแท็กไว้ว่าตัวยืนแห่งพัทยา
เอ๊ะตัวยืนแห่งพัทยาเป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ
โอ้โหไปขนาดนี้เลยเหรอฮะ
แต่ว่านี่งงกับคำว่าแฮชแท็กตัวยืนแห่งพัทยา
เพราะจริงแล้วน่าจะแฮชแท็กตัวนอนแห่งพัทยามากกว่านะครับ
เพราะเห็นว่านอนมายาวแบบนี้นอนบนเบาะมอเตอร์ไซค์
คนเห็นนี่ก็งงนะฮะโอ้โหขี่ยังไงครับเพราะมันหวาดเสียวจริงนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเนี่ยเขาก็โอ้โหบอกว่ามันหวาดเสียวเหลือเกิน
ไม่อยากให้ขับขี่กันแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เขียนแคปชั่นแฮชแท็กตัวยืนแห่งพัทยา
การขับขี่ควรระมัดระวังให้มากนะครับหากเกิดอุบัติเหตุแค่เสี้ยววินาที
ก็เอาชีวิตคุณไปได้และชีวิตคุณกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับในการที่เข้ามาตรวจสอบดูแล
ในเรื่องของการขับขี่หวาดเสียวแบบนี้นะครับ
ยังคงอยู่บนท้องถนนครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เป็นเรื่องราวหัวร้อน
แล้วต้องบอกว่าหัวร้อนจริงแล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่าคนขับรถแจ๊สสีขาวเนี่ย
ขับมาปาดหน้ามาดักทางจอดแล้วหยิบอะไรลงมาจากรถแล้วทำอะไรต่อ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ
เธอถอยหลัง เธอ ใส่กินหนึ่ง ใส่กินหนึ่งใส่ ใส่กินหนึ่งไปไป โอ้ยรถ โอ้โหระทึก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
ขับแบบนี้ไม่น่าให้ใช้ใบขับขี่ได้นะครับเพราะออกมาหัวร้อนขนาดนี้นะฮะ
กลับเข้ามาที่ท้องถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับอยู่รอบสนามหลวงก็คือถนนราชดำเนินใน
เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เช้าตรู่เลยละฮะรถแท็กซี่เนี่ยขับมาอยู่ดีปรากฏว่ามีรถจักรยาน
ซึ่งขี่ออกมาจากเลนซ้ายสุดแล้วก็จะปาดขวาสุด
ปรากฏว่าถูกรถแท็กซี่นั้นชนนะฮะ
จากคลิปก็จะเห็นเลยนะครับว่าคนขี่รถจักรยาน
ขี่จากเลนซ้ายสุดแล้วก็ตัดข้ามเลนมาสองเลน
ทำให้รถแท็กซี่ที่ขับมาด้วยความเร็วชนอย่างแรง
คนขี่รถจักรยานลอยขึ้นกระแทกรถแท็กซี่
แล้วก็ตกลงบนพื้นถนนกระแทกถนนอย่างแรงเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้แน่นอนนะฮะทำให้คนขี่รถจักรยานรายนี้เสียชีวิตขาดที่
แต่ก็มีคำถามมากมายเลยนะครับสำหรับคนที่ได้เห็นคลิป
อย่างเช่นทำไมเขาถึงอยู่ขี่ข้ามเลนมาแบบนี้
ตอนจะขี่ตัดเลนเขามองไม่เห็นรถที่ตามหลังมาเหรอ
หรือเขามีอาการอะไรบางอย่างหรือเปล่าถึงหักออกไปกลางถนน
ข้ามเลนไปแบบนั้นขณะเดียวกันก็มีคนตั้งคำถามกับรถแท็กซี่ที่ชนด้วย
บอกว่าถนนรอบสนามหลวงเส้นนี้จำเป็นต้องขับรถเร็วขนาดนี้เลยเหรอ?
ก็คนที่เห็นคลิปนี้ก็มีความคิดที่หลากหลายนะฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูคุณลุงคนนี้
คุณลุงคนนี้นะไม่รู้ไปเมามาจากไหนเรียกว่าเมาหนักมากจนเอาตัวเองไม่อยู่นะฮะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดูคลิปคุณลุงท่านนี้กันนะครับ

คุณลุงเจ้าของรถคันก่อเหตุที่ขับไปชนท้ายรถคนอื่น
จนรถของตัวเองนั้นยุบไปขนาดนี้นะครับ
ก็เรียกว่าสภาพการขับรถก็แย่แล้ว
แต่เมื่อคุณลุงลงมาจากรถ
สภาพของคุณลุงเนี่ยแย่ยิ่งกว่านะฮะ
คุณลุงเนี่ยก้มมามองรอยบุบของรถตัวเองเสร็จแล้ว
ก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มอ่อน
แล้วก็ยกมือไหว้เจ้าของรถที่ตัวเองขับไปชนนะฮะ

โอ้โหลุงเอาตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วขับรถมาได้ยังไงเนี่ย
โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงไปกว่านี้นะครับ

ไม่จบแค่รถยุบเท่านั้นนะครับ

คลิปสายระทึกสายเสียวแล้วก็สายงง

ยังมีคลิปมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันอีกเยอะเลยนะครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
ผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลย
มีคลิปอีกเยอะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
คลิปที่จะได้เห็นสองคลิปนี้คุณผู้ชม
เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเลย
เวลาปล่อยบุตรหลานอยู่ในพื้นที่ชุมชน
แล้วก็วิ่งข้ามไปข้ามมาหรือว่าขี่รถจักรยาน
ข้ามไปข้ามมาในท้องถนนนะครับ
ให้ไปดูคลิปแรกนี้ก่อนนะฮะ
นี่แหละครับคลิปอุทาหรณ์ที่ต้องเตือนเลยนะครับ

คลิปนี้เกิดขึ้นที่ถนนภายในหมู่บ้าน
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายยกนะครับ
จะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงตัวเล็กใส่ชุดสีชมพูเนี่ย

เพื่อจะมาซื้อของที่ร้านค้าฝั่งตรงข้าม
ระหว่างนั้นเองมีรถกระบะคันสีขาวเนี่ย

แล้วก็หนูน้อยก็รีบวิ่งข้ามผ่านหน้ารถกระบะคันนี้ไป
แต่คุณผู้ชมอย่างที่เห็นแหละครับ
ว่ามีรถอีกคันกำลังแซงรถกระบะที่จอดอยู่
และไม่น่าจะได้เห็นเด็กด้วยซ้ำนะฮะ

ถูกรถชนกระเด็นเลยนะคุณ

แต่ปฏิหารยังมีจริงนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเด็กชุดสีชมพูเนี่ยนะฮะ
รอดชีวิตแค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แม้ว่าถนนในชุมชนจะเป็นถนนเล็ก
แต่ก็อย่าปล่อยให้เด็กวิ่งข้ามแบบนี้

ขี่รถจักรยานตามกันไป

แล้วดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเล็กในพื้นที่
เกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่นะครับ
น้องทั้งสองคนเนี่ยกำลังขี่รถจักรยาน

เจอมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับมาชนพอดีฮะ
จนล้อของจักรยานของเด็กเนี่ย
กระเด็นออกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลย

เหตุการณ์นี้เด็กปลอดภัย
แค่มีรอยถลอกเท่านั้นเองนะครับ

ก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ

ช่วงนี้โจรขโมยเยอะเหลือเกินนะครับ

แต่ท้ายที่สุดได้อะไรไปหรือเปล่านะฮะ

ขี่มาจอดหน้าบ้านเป้าหมายทันที
จากนั้นก็หยิบไขควงออกมา

เพื่อไม่ทิ้งลายนิ้วมือไว้ด้วยนะครับ

งัดแล้วงัดอีกมันงัดไม่ออก

จากนั้นก็มางัดต่อนะฮะ

พอมีรถราขับผ่านไปมา
แม่เจ้าโจรรายนี้ก็ทำเนียนครับ
ประหนึ่งว่าตัวเองจะเติมเงินมือถือ

คราวนี้งัดแท่งเหล็กขนาดใหญ่ออกมา

ต้องเจอแฉลงอันใหญ่แบบนี้

ปรากฏว่างัดยังไงก็งัดไม่ออกอยู่ดีนะครับ
สุดท้ายถามว่าโจรรายนี้ถอดใจ
เก็บไขควงเก็บแฉลงหรือเปล่า

จากนั้นเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ
สตาร์ทออกไปโดยไม่ได้เงินสักบาทนะครับ

เป็นคลิปดังที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะฮะ

ดักรถจักรยานยนต์ที่สามแยก
ตรงถนนสุขุมวิทย่านอ่อนนุษย์ตรงนี้

ที่ทำให้ชาวโซเชียลนั้นเสียงแตกเลยนะฮะ

เพื่อคอยกำกับดูแลการจราจร

เพราะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนเนี่ย
สวมหมวกกันน็อกทั้งคู่เลยนะครับ

ทำให้ตำรวจเนี่ยต้องไปดักขวา
แต่ทีนี้จักรยานยนต์ทำท่าจะตีวงกว้าง

จนตำรวจต้องยกมือซ้ายอีกข้าง

ระหว่างรถจักรยานยนต์กับตำรวจ

ตำรวจหน้าขมัมลงไปที่พื้นถนนเลยนะฮะ
เช่นเดียวกับคนขับและคนซ้อมรถจักรยานยนต์

ก็พาผู้ก่อเหตุทั้งคู่จูงรถมาข้างทาง

ก็เพราะว่าหลายคนก็คอมเมนต์
บอกว่าแหม่ตำรวจไปยืนขวางเอง
จะจับก็จับดีสินะฮะ

แล้วก็ไปจับแขนคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบนั้น

ทุกวันนี้มีการเรียกค่าปรับทางจดหมายก็ได้

ส่วนคนที่เห็นด้วยกับการกระทำของตำรวจ

บอกว่าก็ตำรวจเขาเรียกให้จอดแล้วก็ไม่จอด
ยังจะดันทุรังไปชนตำรวจเขาอีก
นี่ตำรวจเขาเห็นความผิดซึ่งคุณทำอยู่เนี่ย

ผ่านตัวอะไรที่ข้ามถนน

ให้ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนค่ำของวันที่เก้าตุลาคมนะครับ
ที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่คุณธนพัฒน์ชองรำและคุณสมพงษ์อ่ำกลางเนี่ยกำลังขับ

และทั้งคู่ก็พบกับแสงวิบวับวิบวับบนพื้นถนน
เหมือนตัวอะไรเนี่ยกำลังปรากฏกาย

มองไปมองมาอ้าวเจ้างูนั่นเองนะฮะ

ทีนี้ฮะคุณธนพัฒน์เนี่ยรีบ
เหยียบเบรกทันทีหักหลบได้อย่างหวุดหวิดเกือบจะทับเจ้างูไปแล้ว
แล้วพอขับรถเลยงูไปสักครู่หนึ่งนะฮะก็มาคิดอีกที
บอกว่าโอ้โหเส้นทางนี้มืดและอีกอย่างถ้างูมันเลื้อยข้ามถนน
แล้วข้ามช้าแบบนี้ถ้ารถคันหลังมาเดี๋ยวจะทับแบน
ทีนี้ครับเจ้าของรถก็เลยตัดสินใจฮะจอดรถบังทางเอาไว้
พร้อมกับช่วยโบกรถคันอื่นให้เบียงไปอีกทางหนึ่งนะฮะ
เพื่อกันไว้ไม่ให้มาเหยียบทับงูนะครับ
เจ้างูเหลือมตัวนี้เลื้อยข้ามถนนได้สำเร็จแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้าง
เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
ตอนนี้กำลังมีการเร่งระดมในการฉีดกันอยู่
หลายคนไปฉีดมาแล้ว

แต่บางคนที่เป็นคนกลัวเข็มนะฮะ

ขนาดผู้ชายคนนี้ดูแมนตัวใหญ่
ยังกลัวเข็มได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ
โอ้โฮ
ร่างใหญ่รายนี้มานั่งรอฉีดวัคซีน

แล้วพอเจ้าหน้าที่เอาเข็มฉีดยาจะมาฉีดวัคซีนให้
โอ้โหร้องลั่นเลยล่ะครับ
ทำให้คนทั้งฮอทั้งห้องหันมามองด้วยความแปลกใจ

เรียกว่าโอ้โหหมดกันเลยงานนี้
อุตส่าห์มาแบบแมนแต่ตอนฉีดเนี่ยเป็นแบบที่เห็นนี้นะครับ
สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ปฏิบัติภารกิจในการฉีดวัคซีนให้ผู้ชายคนนี้สำเร็จ
พร้อมกับเสียงปรบมือของคนทั้งห้อง
เรียกว่าเป็นการให้กำลังใจหนุ่มร่างใหญ่แต่ใจบาง
กลัวเข็มฉีดยารายนี้นั่นเองครับ
เนี่ยฮะถ้ากลัวก็อย่าไปมองนะฮะยิ่งมองมันยิ่งลุ้นแล้วก็ยิ่งเสียวนะฮะ
เดี๋ยวจะเกิดอาการแบบพี่คนเมื่อกี้นะครับ
เอาคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูพื้นตรงนี้หน่อย
จดจดจ้องมองไปนะคนที่ชอบตัวเลขหรือว่าคนที่ชอบเรื่องความเชื่อเนี่ย
อาจจะมองว่าเป็นสิ่งประหลาดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มีคนเขาเห็นแล้วเขาบอกรอยพญานาคหรือเปล่า
แต่แท้จริงแล้วเดี๋ยวเราเฉลยให้ฟังว่าเป็นรอยอะไรนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลแล้วฮะ
เพราะว่านุ่มกู้ภัยรายหนึ่งก็คือคุณอดีศรเพชรร่วง
บอกว่าได้เห็นภาพนี้แล้วก็เลยอยากแชร์ให้หลายคนได้ดูภาพกันก่อน
ว่าบนพื้นเนี่ยมันเป็นเลขและมันเกิดจากอะไรนะครับ
เพราะบางคนเขาบอกเอ๊ะรอยพญานาคหรือเปล่า
หรือว่ามีใครมาแกล้งขีดเขียนแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับบ้านของคุณอดีศรมีกล้องวงจรปิด
ด้วยความสงสัยแน่นอนว่ารอยนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
เห็นไหมครับเจ้าสามตัวนี้นะฮะ
เดินมาเล่นกันอยู่ลานหน้าบ้านของเขา

คืออาการของสุนัขเนี่ยมันจะมีอาการแบบนี้
ก็เหมือนแบบคันนะคุณ

ก็เลยลากขาไปแบบนี้
ลากไปลากมาแม่มันไม่หายสักทีลากเป็นวงแบบนี้นะฮะ
สรุปแล้วมันเลยกลายเป็นที่มาของตัวเลขประหลาด
อยู่บนลานบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

โอ้โหผมเห็นแล้วใจสลายเหมือนกันนะฮะ
ในฐานะของคนที่รักต้นไม้เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่คุณแม่เนี่ยเพาะไม้ด่างไว้ขาย
แต่ปรากฏว่าลูกของคุณแม่ทำอะไรกับไม้ด่าง

นี่น้องทำใช่ไหม
อ่านี่หนึ่งต้นใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ

น้องตามซึ่งนี่ตอนมาเล็กฟาโลไว้สองตอน
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าไม้ด่างของคุณแม่เนี่ย
โอ้โหมันถูกตัดถูกแงบออกมาแบบนี้
เหลือแต่ใบและใบด่างสวยทั้งนั้นเลย
แต่พอมันเป็นใบด่างแบบนี้เอาไปขายไม่ได้แล้วนะฮะ

คุณแม่สาวใต้มีลูกอย่างเล็กปล่อยลูกไว้กับกระถางต้นไม้ด่างเป็นสิบสิบต้น
แล้วทีนี้ใกล้กระถางมีกันไกลวางอยู่จะเหลืออะไรล่ะครับ
คุณแม่ที่เป็นเจ้าของเพจร้านก้อยช็อปราคาถูก
โพสต์ข้อความไว้แบบนี้ครับ
น่ากลัวกว่าโจรก็ลูกนี่แหละฮะของลูกค้าเกือบสามหมื่นบาท
แม่ต้องโอนเงินคืนหมดเลยค่านมหนูทั้งนั้นลูกเอ้ยเก็บไว้ให้ดูตอนโต
เจ้าเดมอนน้อยนี่แค่โดนดุดราม่าขนาดนี้นะฮะ
แต่คุณแม่ก็ต้องทำใจฮะลูกน้อยวัยกำลังสนเลย
คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เรื่องของอาชีพครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูอาชีพนี้แต่อาชีพนี้นะคุณ
เขาต้องใช้ความพิถีพิถันใช้ความตั้งใจมาก
กว่าจะได้โมเดลบ้านจิ๋วแบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะในขณะที่คนไทยกำลังเจอวิกฤตอะไรหนัก
โควิดทั้งน้ำท่วมเรียกว่าหนักหนาสาหัสจริงนะครับ
แต่ทีนี้ครับหนุ่มมุกดาหารที่ชื่อว่า

ขันอายุสามสิบหกปีไม่ท้อฮะ
แล้วก็อยากจะหลีกหนีจากความวุ่นวายของเมืองและของโควิดด้วย
การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเมืองมันบอกโอ้ยไม่สนุกซะแล้วนะฮะ
คุณทาราก็เลยไปร่ำเรียนวิชาการทำโมเดลจำลองจากปรมาจารย์ด้านนี้
อย่างคุณลุงติ๊กสเกลนักทำโมเดลชื่อดัง
จนมีฝีไม้ลายมือพอตัวนะครับ
ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับ

เพื่อเป็นการโชว์ผลงานแล้วก็รับออเดอร์ลูกค้า
ผลปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยจองคิวสั่งโมเดลแบบนี้ยาวไปถึงปีหน้าแล้วครับ
ก็ฝีมือเนี่ยโอ้โหละเอียดอ่อนแล้วก็เด็ดขนาดนี้นะครับ

ทาราบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของชิ้นงานแล้วครับ
โดยลูกค้าสามารถนำภาพถ่ายหรือว่าไอเดียเข้ามาพูดคุยสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
แล้วก็คุณทาราก็สามารถทำให้ได้ทั้งนั้นแหละครับ
และก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความอดทนความตั้งใจ
และที่สำคัญเป็นคนที่ไม่ท้อไม่ถอยในช่วงที่มันมีวิกฤตอะไรแบบนี้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเรานำมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้ดูกันหลายเรื่องหลายคลิปจริงนะฮะ
วันนี้หมดเวลาซะแล้วแหมเสียดายจริงนะเราจะมาเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้านะครับ
สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการเล่าสู่กันฟังแต่วันนี้เรามีภาพทิ้งท้ายครับ
ภาพทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้เขาบอกว่าอยากไปแตะขอบฟ้า
แตะแบบไหนไปดูกันเลยแล้วล่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง